เป็นเขาจะพาไปดูโฉมหน้าเศรษฐีใหม่

เมื่อวานนี้หลังจากการออกสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพัน
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อจารุณีสิงห์เดชะ

ดีใจที่สุดแตกหกล้าน

โพสต์รูปภาพผู้ชายคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งฉบับ
สอบถามไปยังคุณจารุณีเจ้าของโพสต์

คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นพ่อของเธอ

เป็นชาวบ้านห้วยลาดอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
คุณพ่อเป็นคนขายลอตเตอรี่ครับ

ซึ่งงวดนี้คุณพ่อขายไม่หมด
แต่ไอ้หนึ่งฉบับที่ขายไม่หมดเลยนะดอม

เอ้ยเราเคยเห็นความทุกข์นะ
เวลาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นะ

ยันขยอจนเสียงแหบอะ เออนะฮะ
เราก็รับมาบ้างไม่รับมาบ้าง
แต่คราวนี้ดวงเฮงอยู่กับพ่อค้าขายลอตเตอรี่ครับ
นี่แหละฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท

จากพิจิตรนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะถึงบ้านแล้วล่ะ

ขอให้แม่ใช้เงินอย่างคุ้มค่าแล้วกันนะ
เราอิจฉาเหลือเกินนะหกล้านบาทครับ
เหลือคาแผงแต่ดันได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะ ค่ะ